ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ใครที่อยู่ย่านนทบุรีก็จะสามารถเดินทางเข้าเมืองได้สะดวกมากขึ้น
เพราะว่าจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีม่วงกับสีน้ำเงิน
สถานีเตาปูนบางซื่อก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วนะครับ
เราจะไปติดตามการใช้บริการจุดเชื่อมต่อนี้กับคุณลินดาอุตมะครับ
ระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร
จะพร้อมเปิดให้บริการในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
และผู้ที่ใช้บริการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
หากเดินทางมาจากสถานีต่างของสายสีน้ำเงินหัวลำโพงเตาปูน

จุดจอดรถไฟฟ้าสถานีนี้จะอยู่บริเวณชั้น สาม
และถ้าจะเดินทางต่อไปบางใหญ่ให้ขึ้นบันไดไปที่ชั้น สี่
เพื่อต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วง
หลังจากได้ทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินจากสถานีบางซื่อ
มาที่สถานีเตาปูนแห่งนี้นะคะ
จะเห็นได้ว่าใช้ระยะเวลาเพียงหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีเท่านั้น
ซึ่งแตกต่างจากการเชื่อมต่อโดยรถโดยสารประจำทางค่ะ
ที่ใช้ระยะเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ
เช่นเดียวกันถ้าขึ้นรถไฟฟ้ามาจากบางใหญ่จะไปลาดพร้าว

เพื่อขึ้นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
ผู้ที่ใช้บริการรถไฟฟ้าทั้งสองสายเป็นประจำบอกว่า
จุดเชื่อมต่อนี้จะทำให้สะดวกสบายมากขึ้น
ไม่ต้องนั่งรถต่อให้เสียเวลา

ไม่ต้องมานั่งรอรถเมย์อะไรอย่างนี้ไป
แล้วก็ไม่เบียดกันด้วยสะดวกดีค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเชื่อว่า

จะมีปริมาณผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอีกร้อยละสามสิบ

จะเพิ่มขึ้นจาก สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย คนต่อวัน
เป็น สามหมื่นห้าพันหกร้อย คนต่อวัน

ก็คาดว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นในวันปกติ
วันธรรมดาวันทำงานนี้ก็จะเพิ่มไปอีกหมื่นหนึ่ง
นะครับก็จะเพิ่มไปอีกหมื่นหนึ่งนะครับ
ในวันหยุดนั้นก็จะเพิ่มขึ้นประมาณสัก
แต่โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งแน่นอนนะครับ
เพราะความสะดวกสบายนั้น
ถ้าเทียบกับแต่ก่อนนี้ที่ยังไม่ต่อเชื่อมได้เนี่ย
ผู้โดยสารจะต้องลงจากสถานีบางซื่อ
แล้วก็ต่อรถมาที่นี่ซึ่งไม่สะดวก
สำหรับค่าโดยสารที่จะใช้เชื่อมต่อรถไฟฟ้า

หากเป็นการใช้เหรียญจะอยู่ที่ สิบสี่ถึงเจ็ดสิบ บาท
ส่วนประเภทบัตรจะอยู่ที่ สิบสี่ถึงห้าสิบเจ็ด บาท
ถ้าเป็นวันหยุดจะคิดค่าบริการพิเศษ
ที่ สิบสี่ บาทถึง สี่สิบสาม บาท
และจะยกเลิกการให้บริการรถโดยสารประจำทางฟรีใน
การเชื่อมต่อรถไฟฟ้าทั้งสองสายในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน